ส่งครับส่งทุกวัน กินทุกวันครับผม ตอนนี้ก็ส่งทุกวันแต่ ยังไม่รู้ว่าได้ร้านเมื่อไหร่
ฝาแม่ก็ส่งนะลูกส่งประจำแต่ยังไม่ได้รางวัลเลย ส่งชิงโชคแม่ก็อยากได้เงินล้านกับเขา
แต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้แม่ก็ให้สามีส่งด้วย
หวังเดียวคือพี่จะต้องรวยค่ะพี่ต้องเป็นเศรษฐีส่งอยู่และจะส่งต่อไปค่ะ
ส่งต่อไปค่ะเผื่อแบบมีหวังเผื่อแบบจะได้เป็นเศรษฐีนีกับเขาบ้าง
ก็ดื่มไปเรื่อยครับ จะส่งไปเรื่อยๆเผื่อจะโชคดีกับเขาบ้างครับ
อย่าเพิ่งท้อรอบที่แล้วพลาดไปรอบนี้เอาใหม่
ดื่มคาราบาลแดงแล้วส่งฝาต่อได้เลยเพราะบาวแดงเขาแจกต่อ
กับมอไซค์ร้อยคัน แจกล้านทุกเดือน
เราไม่อยากให้คุณพลาด ส่งมาเยอะๆนะพี่น้อง
เย้ บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
คุณบิดมอไซค์ทำไมเป็นฟองฟอดงั้น

กระจาย ไม่ใช่น้ำมันนะคะแต่พวกเรามานั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์ไลลิมิอ่าน้ำลายมั้ง นี่
เดชานี้บอกเลยว่ามันเท่สุดๆเลยนะคะ ครับ
แล้วเราก็แจกมาต่อเนื่องจนเกือบจะสองร้อยคันแล้วนะ จริง
คนที่ได้ไปขับขี่นี่ก็หูขับไปต่อยอดก็ดูดีเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม
แต่แน่นอนค่ะว่าใครที่ส่งฝาคาราบาลแดงและฝาคันโซคูณสองมา

เผลอแป๊บเดียวมันขึ้นที่ตัวเลขหนึ่งร้อยเก้าสิบคันไปแล้วนะ

อย่าชะล่าใจนะคุณผู้ชมถ้ายังไม่ได้ส่งฝามาแล้วก็รีบส่งมา

ใช่แล้วคุณว่าวันนี้ผู้โชคดีจะอยู่ภาคไหนอะ ดิฉันว่านะ
ฉันว่านะ ต้องทายไหมทายเล่น ๆ ดูไหม บอกตรงนะ
ก็ทายยากนะเพราะผู้โชคดีก็มาจาก

ทายถูกไหมล่ะ อะเอาอย่างนี้คุณก็ต้องมีรางวัล เออทายถูกแล้วได้อะไร เอางั้นเอา
ไปเลยสิบ สิบ สิบ ก็คือได้ทอง

งานแล้วครับ อะแล้วสิบที่ว่าคือสิบอะไรอะคะ สิบบาทสิบบาทให้ไปเลยสิบบาท โอ้ยข้าวกะเพรายังกินไม่ได้เลยสิบบาท
น้ำเปล่าแค่นั้นหรอคุณ โอ้ดูถูกเงินสิบบาท
มันเอาไปต่อยอดสร้างอาชีพได้
กับการที่คุณเอาไปซื้อคาราบาลแดง
แล้วคุณนะเก็บฝาเอาไว้

อ๋อ บอกอย่างนี้งั้นเอามาเลยสิบบาท

เดี๋ยวไปลุ้นดีกว่าว่าผู้โชคดีวันนี้จะเป็นใครอยู่ภาคไหน

กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดง เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งที่